เรื่องของบ้านใกล้เรือนเคียงบ้านหลังนี้ปลูกอยู่ริมทะเล
เพื่อนบ้านเนี่ยก็มีปลูกต้นมะพร้าว ปรากฏว่าต้นมะพร้าวมันก็เอ็นเอ็นถูกไหม แล้ววันดีคืนดีตุ๊บ ตุ๊บ มะ อ๋อโน้มมาอย่างงี้ มะพร้าวหล่น
หล่นใส่หลังคาบ้าน หลังคาบ้านเป็นรูแบบนี้แล้วหน้าฝนทำไงอะฝนตกมันก็รั่วมาหมด ใช่ทีนี้ค่ะ โอ้โหเป็นรูเลย เลยฝน
บ้านที่เขาได้รับผลกระทบเขาบอกว่าเขาทนมาหลายปีแล้วแล้วจะไม่
ทนต่อแล้วทำยังไงอะนี่ค่ะไปที่ศูนย์ดำรงธรรมที่อำเภอเมืองตราดเลยค่ะ
นักข่าวของเราตามไปดูฝั่งผู้เสียหายเนี่ยนะคือคุณทิตยาวงแก้ว
เป็นชาวบ้านหมู่สองที่อำเภอเมืองตราดค่ะเอาเอกสารหลักฐานมีภาพแหละ
ภาพหลังคาเป็นรูโวแล้วก็มีสำเนาลงบันทึกประจำวันสพเมืองตราด
แล้วก็มีหลักฐานการเสียภาษีสิ่งปลูกสร้างในน้ำของกรมเจ้าท่าเอามาให้ทางศูนย์ดำรงธรรมดู
หลัดอำเภอเมืองตราดค่ะก็อยากที่จะร้องกับทางประหลัดอำเภอเมืองตราด
เพื่อที่จะบอกว่าเนี่ยบ้านฉันมันได้รับผลกระทบนะ
ดูหลังคาที่มันเป็นรูโหวแบบนี้เพราะว่าผลมะพร้าวของเพื่อนบ้านหล่นใส่หลังคา
เป็นแบบนี้มาเป็นปีๆแล้วอะค่ะเธอเล่าให้ฟังนะบ้านของเธอน่ะปลูกอยู่ริมทะเล
แล้วก็เสียภาษีสิ่งปลูกสร้างในน้ำอย่างถูกต้องกับกรมเจ้าท่าแล้ว
และที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหาต้นมะพร้าวของเพื่อนบ้านเนี่ย
ที่ลูกมะพร้าวหล่นใส่หลังคาแบบนี้แล้วสักวันน่ะต้นมะพร้าวมันจะล้มมันจะโค่นมา
มันจะอันตรายกว่านี้ไหมลองฟังเธอหน่อยค่ะ
มะพร้าวมันหล่นใส่แล้วทีนี้คนแก่อยู่
ก็กลัวว่าสักวันหนึ่งถ้ามันมีลมพายุมามันเกิดหัก

ไปยังกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็อบตอ่าวใหญ่หลายรอบแล้ว

ทำยังไงล่ะไปแจ้งความสิหลังจากนี้
ไปแจ้งความที่สภ.เมืองตราดครับ
แต่ตำรวจบอกว่าไม่สามารถเกลี่ยไกลเกลี่ยได้นะ

ทำได้แค่ลงบันทึกประจำวันไว้ให้ครับ
ลงแล้วลงอีกลงแล้วลงอีกลงบันทึกไว้สองครั้งแล้ว

มาช่วยแก้ปัญหาความเดือดร้อนให้เธอด้วย

ประหลัดนัทพงศ์ก็รับเรื่องไว้

ระหว่างผู้เสียหายกับเจ้าของบ้านต่อไปครับ